ข้อหาในที่เมืองกาญเนี่ยมันมันเก้านะฮะเก้าเก้าข้อกล่าวหา นะที่ปปปตำรวจหนึ่งข้อหา ที่บกปตสนี่สองข้อหานะฮะในเรื่องปืนกับงาช้างนะครับ รวมเป็นสิบสองข้อหา ครับ
เรื่องอาวุธปืนและเรื่องงาช้างยังไม่ได้แจ้งแต่มีการกล่าวหาแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตัวเลขมาใหม่นะคะเป็นตัวเลขสิบสองข้อหานะคะที่จะมีการแจ้งเพิ่มจากเดิมที่ยืนอยู่ที่เก้าข้อหาที่คุณเปรมชัยและพวกรวมสี่คนเนี่ยถูกแจ้งไปแล้วเก้านะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ถกเถียงกันว่าจะต้องมีสิบสี่จะต้องมีสิบสี่เรื่องทารุณกรรมนะคะ
ทารุณกรรมก็ข่าวก็ยังออกมาว่าก็ยังยืนยันว่าไม่สามารถระบุได้ว่ามันเป็นการทารุณหรือไม่

แต่ทีนี้ตัดอันที่สิบอันนี้ออกมันมีอันที่สิบ สิบเอ็ดและสิบสองใหม่มารอจ่ออยู่นะคะ
คิดว่าคงจะมีการรับทราบข้อกล่าวหากันวันที่ สิบสี่ มีนาคม
เพราะว่าตำรวจเนี่ยนัดไปนัดไปอย่างที่ท่านศรีวราบอกเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ
ก็จะมีเรื่องงาช้างมีเรื่องปืนแล้วก็มีเรื่องติดสินบนเจ้าพนักงานนะคะ
มลเหรียญราชาเนี่ยท่านให้ข่าวไว้บอกว่าทนายคุณเปรมชัยก็อยากจะขอเลื่อน แต่ท่านก็ก็ยันไปนะคะว่า เลื่อนไม่ได้ต้องมาต้องมาเพราะ
วันที่สิบสี่น่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มอีก
สำหรับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีการตรวจสอบว่าล่าหรือไม่ล่า
ผิดหรือไม่ผิดของคุณเปรมชัยและพวก
เรื่องเกิดตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะคุณผู้ชม
แล้วคนรอไม่ไหวแล้วค่ะ คือแบบ

พ่นสีทำรูป
ทุกอย่างแม้กระทั่งเดินทางไปยื่นหนังสือ
คือยื่นให้ตำรวจรู้ว่ารู้สึกว่ามันช้า
แล้วก็กลัวว่าจะช่วย

นี่คุณเปรมชัยไปต่างประเทศกลับมาแล้วนะคะกลับมาแล้วนะคะ
ไปต่างประเทศตอนนั้นก็หวั่นใจกันยังไง
กลับมาแล้วนะคะกลับมาแล้วเรียบร้อย
ทีนี้คุณผู้ชมวันนี้เราจะคุยกันอีกครั้ง
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะวันนี้ท่านมีแขกรับเชิญท่านเดิมเลยค่ะ

ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ของกรมอุทยานแห่งชาตินะคะ
แต่ว่าเอาอย่างนี้บอกแบบภาษาดิฉันก็คือว่า
ก็ลำบากใจที่จะให้ข่าว

แต่จะให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมคงจะไม่แล้วนะคะ
ทีนี้หนึ่งท่านที่ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ในกรมอุด

เดี๋ยวเรียนจะไล่เลียงละเอียดกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไปนะคะ
แล้วก็ให้ละเอียดไปขนาดที่ว่า

คุณผู้ชมจะได้ยินชื่อของตำรวจที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้นะคะในระดับ
ในระดับคนที่ตรวจสอบทำงานเนี่ย

ก็พื้นที่เดิมเลยค่ะกาญจนบุรีภาคเจ็ดใช่ไหมคะ
แล้วก็งานมาที่กองปราบส่วนกลางอะไรด้วยเนี่ยนะคะ
อาจารย์ท่านนี้รู้อะไรของเขามาบ้างหรือเปล่า
คุยกับอาจารย์ปรเมฆค่ะรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาด
คดีสำนักงานอัยการสูงสุดสวัสดีค่ะอาจารย์

ดูสิไม่ได้แนะนำอะไรยืดยาวแล้วเนอ

เหนื่อย อาจารย์มาบ่อยเหลือเกิน
มันต้องให้มีคดีที่สำคัญไงเราถึงอธิบายได้

มันก็จริงคดีนี้มันกระทบต่อความรู้สึกของประชาชน

อย่างที่ผมบอกมันเริ่มต้นปุ๊บเนี่ย

ผมเอาอย่างนี้ดีกว่าผมวันก่อนผม

จะถามท่านศรีวราว่าท่านมี

ท่านเป็นหัวหน้าการสอบสวนผู้รับผิดชอบไหม

เขียนลงเฟซบุ๊คแบบกระตุกแรง
เสร็จแล้วท่านก็โทรศัพท์หาผมคุยกัน

ท่านก็โทรไปคุยท่านก็บอกท่านไม่สบายใจ

โดยปกติเนี่ย หัวหน้าพนักงานสอบสวนจะต้องเป็นคนที่กาญจนบุรี

เพราะเห็นได้ข่าวว่าไปตวาดตะเวิร์ดอะไรของนิติกร

เล่าให้ฟังบอกท่านมีคำสั่งคำสั่งของตำรวจเขามีครับ
คำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ ห้าเก้าเก้าทับ
มอบหมายให้ท่านดูแลคดีประเภทนี้ทั่วประเทศ

คือปล่อยให้พื้นที่เขาทำถ้าไปกำกับดูแล
คือเหมือนกับทวงถามว่าที่ท่านศรีวราเห็นมามีบทบาทเนี่ย

อย่างท่านอายการสูงสุดเนี่ยสั่งคดีได้ทั่วประเทศ
ทุกคดี ไม่จำเป็นต้องมีคำสั่งใหม่

ใช่เขาเขียนแต่ว่าพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในท้องที่นั้น
ซึ่งก็ล่าสุดมีการพูดคุยกัน
ท่านเสวราก็ชี้แจงว่ามีหนังสือแต่งตั้ง
ผมก็บอกโอเคผมจะชี้แจงให้ว่าท่านก็มีหนังสือแต่งตั้งให้ท่าน

ที่จะไปที่ทองผาภูมิที่จะไปที่กาญจนบุรี

อยู่ด้วยกันทั้งร่วมสอบสวนทั้งกำกับดูแลเป็นซ้อนกันอยู่อ่า

อาจารย์ได้ถามไหมคะว่าทำไมดูช้า

กว่าจะจับกว่าจะค้นลอกเข้าไปสองวันแล้ว เห็นไหม กว่าจะไปถึงเนี่ย โอเคก็สองวันแล้วทีนี้เขาก็สอบเขาก็รวบรวมคุณวิเชียรเองก็มารวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมในการทีนี้ว่า จำได้ที่อาจารย์เคยมาเล่าค่ะ
สะดุดกระตุกกระตักกันอยู่ตรงเนี้ยเพราะความไม่เข้าใจของส่วนราชการ
ผมบอกแล้วชัยวัฒน์นี่ก็ลูกศิษย์ลูกหาเหมือนกันแต่เขาเขาเองตำรวจเขาไม่สบาย
ใช่พญาเสือเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจตำรวจเขาไม่สบายใจ
ที่เอาเสือมาทำแล้วมีวิถีกระสุนยิงไปยิงมาอันนี้มันงานของพนักงานสอบสวน
โอ้ที่เห็นหัวหน้าชัยวัดลงพื้นที่แบบ ทีนี้เอาของกลางมาเล่นอย่างนี้มันก็ไม่ดี
ไปทีนี้เรียนถามคำถามนี้ก่อนอาจารย์เล่าไปแล้วบางส่วน
คือสรุปแล้วกรมอุดกับตำรวจมีปัญหากันเหรอคะ?

เริ่มต้นกรมกระทรวงด้วยนะไม่ใช่กรมอุด

กระทรวงตั้งคณะทำงานเพื่อติดตาม
มีประหลัดกระทรวงมีรัฐมนตรีตั้งมา

มันเหมือนกับถ้าพูดในคนในราชการ

มันแปลกเหรอคะที่กระทรวงจะตั้งคณะติดตามทำงานของตำรวจ

ก็ส่วนราชการทำไมไม่คุยกันเอง
รัฐมนตรียกหูถึงรัฐอธิบดี

ผิดต้องผิดท่านก็พูดย้ำอยู่แล้ว
ท่านศรีวราจึงลงไปดูเอง

ท่านก็ลงไปกำกับควบคุม
ทีนี้มันเริ่มเริ่มจะเกิดคอนฟริกต์แล้วนะ

อุทยานเองก็ไปทำนู่นทำนี่
ซึ่งจริงพยานที่อยู่วิเชียนก็ดี

หรือพยานพวกนี้มันสมบูรณ์อยู่ในตัว

ที่ทางกระทรวง
ค่อนข้างเป็นห่วงการ ทำงานของตำรวจ อืม

เราคงไม่ได้เห็นคนทำติดคุกหรอก

ทีนี้จุดที่มันมาหักเหมากเนี่ย

ลีลาวดีวัชโรบลของท่านเป็นอย่างนี้

โช่งชางอยู่อย่างนี้ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร

คืออาจารย์เอาอย่างนี้ก่อนนะคะ

แล้วอาจารย์ก็มาเล่าตอนที่อาจารย์สะสิน

อาจารย์ปรเมฆยังพูดคำเดิมไหมว่าไม่หลุด
เดิมเหมือนเดิม

แต่ว่ามันไม่มีข้อขัดแย้งกับกรมอุดอยู่นิดนึง

อาจารย์จำได้ไหมว่าอาจารย์เคยพูด
ความอาจารย์บอกว่าดีเอนเอมันไม่ต้อง

ในข่าวอาจารย์ขาในข่าวทุกวันนี้คือรอกัน
ดี เอ็น เอ มีด อีโต้ ดี เอ็น เอ มีด

ดี เอ็น เอ เนี่ยมันยืนยันได้อย่างเดียวว่า
เนื้อในหม้อกับเนื้อเสือ ซากและก็ หนังเป็นตัวเดียวกัน
แต่มันยืนยันได้ไหมว่าใครล่า มันยืนยันได้ไหมมันยืนยันไม่ได้
ในพยานหลักฐานวิทยาศาสตร์ในมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดทับหนึ่งก็บอก
พยานหลักฐานวิทยาศาสตร์เพื่อสนับสนุนข้อเท็จจริง
เข้าใจอาจารย์สอนดิฉันมาตั้งหลายหลายครั้งแล้วแต่ดิฉันไม่เข้าใจตอนนี้
มันเหมือนทำให้ทุกอย่างยากเลยนะและมันแม้กระทั่งทำให้เกิดเหมือนกับ
จะเป็นความขัดแย้งที่ทางนิติวิทยาศาสตร์ของกรมเนี่ย
ทางนู้นเขาบอกเขาไม่ได้ตรวจเพราะมันตรวจมาแล้วของคน
ถ้าถามผมเฉยแค่เพียงแค่ยืนยันว่าเนื้อในหม้อกับตัวมันอะ

เอางี้ตอนนี้ที่รอกันอยู่ที่มีดอิโต้มีดเหน็บเขียงอะไรอย่างนี้ตอนนี้
อาจารย์ว่ามันไม่ต้องใช้ได้ไหม?
ใช้ประกอบแต่ไม่ใช่ตัวจริงไง
ตัวจริงมันอยู่ที่ว่าเสือตายเมื่อไหร่และตายวันที่เท่าไหร่ตายตรงไหนต่างหาก
ถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์ปรเมฆบอกเนี่ยนะคะ

ประการที่สองมันมีคดีที่เกี่ยวพันกับคดีติดสินบาทคาดสินบน
ทั้งสองคดีนี้มันสอดรับด้วยกัน
ถ้าผมไม่ผิดผมจะติดสินบนทำไม

เพราะมันเป็นคดีที่ต่อเนื่องเกี่ยวพันกัน
ถ้าผมไม่ผิดผมจะติดสินบนทำไมเพราะฉะนั้นสอบคดีนี้แล้วสอบคดีสินบนก็ว่ากันไป

เรื่องปืนที่บ้านนะอันนั้นแยกออกไปเลยแยกเมื่อไหร่ก็ได้
แล้วฟ้องเมื่อไหร่ก็ได้ฟ้องแล้วขอนับโทษต่อกันได้ไม่มีปัญหา
แต่คดีนี้เรามองที่คดีจุดที่ ทุ่งใหญ่นะเรสวนตรงนี้ ว่าเป็นยังไง
ว่าล่าจริงไหมมีซากสัตว์ไหมมีซากสัตว์คุ้มครองอยู่ไหมอันนี้จบแล้ว
ซากสัตว์นี่ไก่ฟ้าเนี่ยจบแล้ว เห็นไหม
เรื่องพาอาวุธปืนติดตัวจากกรุงเทพนะจากกรุงเทพไปทุ่งใหญ่นเรศวร
พาอาวุธปืนโดยไม่มีเหตุอันควรพาไปตั้งสามกระบอก
มันจะเหลือเหรอโทษโทษอาวุธปืนเนี่ยมันก็ไม่เหลือแล้ว
ใช่ไหมซากสัตว์ป่านี้ก็ไม่เหลือแล้ว
ตัวที่สองตัวที่เราจะกำลังพิสูจน์กันตอนนี้เราพิสูจน์ว่า มันยิงกันตอนไหน
แล้วมีคนพยายามถามใช่ไหมมีพยายามถามว่าเฮ้ยมีคนเอาเสือดำมาขาย
มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะรอบตอนนั้นมันเข้าไม่ได้
ไม่รู้ว่าอะไรจะเป็นไปได้หรือไม่รู้อะไรจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้
อาจารย์เดี๋ยวสรุปว่ามันต้องมีดีเอนเอคนให้เห็นที่เขียงที่มีด ที่นั่นไหมคะ
ต้องมีดีเอ็นเอคนยันอีกไหมคะ?
ไม่ต้องดีเอนเอคนไม่ต้องเพราะที่เจ้าหน้าที่เขาไปพบเนี่ย
เขาพบคนของคุณเปรมชัยคนหนึ่งสะพายปืนและเหน็บมีดมาข้างหน้าพอยัง
เนี่ยอาจารย์นะเอาอย่างนี้
คือถ้าเราสืบพยานนะเรียงลำดับสืบพยานเป็นขั้นเป็นตอน
แล้วเราจะมองเห็นภาพมันพยานทุกคนต้องให้การมันต้องมีตักกะ
ไม่ใช่พยานมาให้การแบบไม่มีตักกะ
ผมยกตัวอย่างไอ้พยานที่ให้การแบบไม่มีตักกะ
ย้อนกลับไปเห็นเขาก้มเก็บหวยแล้วเห็นเลขมันมีตักกะไหมไม่
มันเป็นไปได้มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ เทียบกับลักษณะของพยานในคดี
แต่พยานในคดีนี้เนี่ยที่ผมฟังเขาเล่ามาเนี่ย
เขาเป็นขั้นเป็นตอนลงมาก็พบพบเสร็จแล้วเจอยังไง
ค้นยังไงค้นสองรอบสามรอบแล้วเจอสรรพสิ่งทั้งหลายที่เป็นของกลาง
อยู่รอบบริเวณที่ตั้งแคมป์
อาจารย์ค่ะถ้าเรียนฟังอาจารย์ท่านเดียวเลยนะ
ดิฉันก็สบายใจคดีนี้ สบายใจเถอะ
แต่ข่าวที่ออกมาทุกวันมันทำไมมันมันเหมือนหนักกว่าที่อาจารย์ปรเมศบอก
ขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามันมีอีกหนึ่งเรื่องที่แทรกเข้ามานะคะ
น่าจะเป็นข้อกล่าวหาที่จะมีการให้รับทราบในวันที่สิบสี่ที่จะถึงนี้ด้วย
คือเรื่องของการติดสินบนเจ้าพนักงานนะคะ
อีกสักครู่เราจะคุยกันกับผู้บังคับการปปสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกันกับท่านพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชานะคะ
ผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปปปนะคะ

ครับครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
ผู้การค่ะตกลงวันที่สิบสี่ สิบสี่มีนาคมนี้เนี่ย
ที่มีข่าวว่าทนายคุณเปรมชัยขอเลื่อนเนี่ยตกลงท่านไม่ให้ใช่ไหมคะไม่ให้เลื่อนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ให้เลื่อนนะบังเอิญว่าเขาจะขอเลื่อนมาเป็นวันที่สิบ
แต่ผมมีการสอบสวนในวันที่สิบสามพนักงานสอบสวนผมไม่ว่าง
ผมก็บอกว่าถ้าคุณเลื่อนสิบสามเนี่ยผมไม่ว่างก็ให้เลื่อนไปวันอื่นละกันนะฮะ
เขาก็ประมาณว่าเอากลับไปวันที่สิบสี่เหมือนเดิมตามที่ผมออกหมายเรียกตั้งแต่ต้น
ผมก็บอกอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาก็สิบสี่ก็สิบสี่

ตอนนี้คนตามข่าวจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยค่ะท่าน
ท่านค่ะวันในในส่วนงานของท่านกมลเนี่ยค่ะ
วันที่สิบสี่เนี่ยคือแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องติดสินบนเจ้าพนักงานแน่นอนใช่ไหมคะ

คนที่จะโดนมีกี่คนคะเรื่องติดสินบนเจ้าพนักงานนะคะ
ซึ่งผมบอกว่าวันพรุ่งนี้ผมไม่ว่าง
ก็เพราะว่าเราต้องทำให้มันมีความชัดเจนในสำนวนมากขึ้น
แล้วก็เราจะรู้ว่าเราจะต้องแจ้งข้อหากี่คน
อาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มขึ้นก็ได้
แต่เบื้องต้นตอนนี้มีการร้องทุกข์ที่
เขาต้องให้ดำเนินคดีก็มีคนเดียว
แต่ว่าจากคลิปจากอะไรที่มันเกี่ยวข้องกันเนี่ย
ตอบให้ชัดเจนอาจจะมีการแจ้งข้อเก่าหาเพิ่มขึ้น

ท่านค่ะคนที่โดนแน่นอนเลยหนึ่งคนเนี่ยคือคุณเปรมชัยแล้วหรือยังคะ

ทีนี้ในณตอนนี้ที่เราคุยกันที่ท่านกระมวลบอกดิฉันเนี่ยนะคะ

คำถามคือว่าคุณเปรมชัยโดนเนี่ยโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับว่า
ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าคลิปอยู่ไม่อยู่คลิปหายคลิปหลุดไปไหน
คือไม่เกี่ยวกับคลิปแล้วใช่ไหมคะ?
ไม่เกี่ยวกับคลิปฮะเพราะว่า
เรื่องสำคัญจุดสำคัญก็คืออยู่ที่คุณวิเชียน
คุณวิเชียนยืนยันว่าคุณเปรมชัยให้สินบน
มันก็เป็นเรื่องที่ผู้เก่าหาเขากล่าวหานะครับ

แล้วผู้เก่าหาก็บอกว่าไอ้คลิปไม่ใช่ของเขา
แต่เป็นของคนอื่นที่มันมีความเกี่ยวเนื่องกัน

อันนี้เราต้องพิจารณาให้ชัดเจนอีกที
ถ้าเป็นการร่วมกันเราก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มไป
คือเสียงในคลิปที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
ไม่ใช่เสียงคุณเปรมชัยแน่ถูกไหมคะ?

แปลว่าในคลิปนั้นเนี่ยก็ต้องโดนเพิ่มอีกหนึ่งคน

ก็ผมยังบอกไม่ได้อย่างแน่นอน

แล้วผมจะดูพยานหลักฐาน
ว่ามันมีความเชื่อมโยงกันไหม
มันอยู่ในกลุ่มมันอยู่ในช่วงนั้น

ซึ่งเป็นการเสนออีกส่วนหนึ่ง
กรรมต่างวาระก็ว่ากันไป แต่ว่า ค่ะ
ทางทางตำรวจเนี่ยสอบเฉพาะทางฝั่งเจ้าหน้าที่

หรือว่าได้สอบสี่คน
ของทางคุณเปรมชัยแล้วด้วยคะ

ก็มันจะเป็นเรื่องผู้ต้องหาก่อนนะ

นะครับว่าจะโดนกี่คน
แต่ส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยเราสอบหมดแล้วครับฝั่งเจ้าหน้าที่แต่ว่าต้องมีรายละเอียดเพิ่มนิดนึงฮะเรื่องกรณีสินบนเนี่ยครับ ต้องชัดเจนว่าสินบนเนี่ยนะการสินบนเนี่ยมันคือ ค่ะ
อะไรอย่างไร มีความชัดเจนนะครับ จริง ๆ แล้วคลิปหายหรือไม่หายคะท่าน คลิปไม่ได้หายฮะคลิปเนี่ย

วันที่ไปสอบที่ทองพาภูมิ
เขาเป็นคนถอดถอดเสียงออกมา

แล้วเป็นเสียงตามที่ออกไปตามสื่อน่าจะเหมือนกัน
แล้วมีมากกว่าหนึ่งคลิปที่ออกมาตามสื่อไหมคะท่าน
ที่เรามีเรามีคลิปเดียวครับคลิปที่
พยานเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เขาอัดไว้เราต้องถือตรงนั้นเป็นหลัก
ถ้าเขามอบให้เราเราก็ต้องดูตรงนั้นเป็นหลักเป็นของกลาง

ท่านท่านผู้การค่ะคือมันมีข่าวมาจากในพื้นที่นี่แหละ
ว่าจริงแล้วเนี่ยคลิปนี้เนี่ยมันไม่ได้บันทึกไว้ทั้งหมด
ของการเจรจาพยายามจะติดสินบนเจ้าหน้าที่หรอก
มันมีตั้งหลายครั้งที่มีบทสนทนาเกี่ยวข้องคล้ายแบบนี้

อันนี้ใครจะว่าไงก็ว่าไป
แต่เราต้องยึดจากพยานหลักฐานที่เราสอบในคดีเป็นหลักนะครับ
เขามอบให้เรามาคลิปนี้เราก็ต้องดูคลิปนี้เป็นหลัก
เพราะว่าเป็นผู้กล่าวหากับพยานผู้กล่าวหา
กับฝ่ายผู้กล่าวหาเราก็ดูตรงนี้เป็นหลัก
เพิ่มเติมมาจากนี้เนี่ยมันคงไม่ใช่อยู่ในคดีนี้แล้วครับมัน

คือที่ที่ฉันจะถามผู้การคือแบบนี้ค่ะว่า
เหนือจากคลิปที่ออกมาเป็นข่าว
แล้วก็บวกกับการสอบเจ้าหน้าที่กรมอุดแล้ว
มีการพูดถึงลักษณะการพยายามจะติดสินบนโท
โดยที่อาจจะไม่ได้อัดเป็นคลิปไว้จากเจ้าหน้าที่กรมอุดไหมคะ
ในส่วนของที่คุณวิเชียนเนี่ยเขาไม่ได้อัด คลิปไว้อืม
แต่การต่อเนื่องมาของทางส่วนที่
ผู้ต้องหาในคดีในสี่คนได้พูดกับเจ้าหน้าที่
กันซึ่งเราต้องมาพิจารณาเนี่ยมันเป็นช่วงหนึ่งครับอืมเพราะเอ่อ

คือคุณเปรมชัยโดนข้อหาติดสินบนเจ้าหน้าที่แน่
โดยที่จะมีอีกหนึ่งคนคนที่มีเสียงอยู่ในคลิปหรือไม่
อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านจะประชุมกับทีมงานนี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ครับไปสอบเพิ่มเติม
ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามารวบรวมพยานหลักฐานว่ากันอีกครั้งครับ
แล้วก็วันที่สิบสี่นัดเหมือนเดิม
แล้วก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าขอเลื่อนคือเขาขอเลื่อนเข้า
ขอเลื่อนเป็นสิบสามแต่ว่าทีมไม่ได้
ก็คือเป็นวันที่สิบสี่เหมือนเดิมนะคะท่าน
ผู้การฝากด้วยค่ะท่าน
ไม่มีปัญหาเราก็ทำตรงไปตรงมาให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
แล้วก็มีความชัดเจนสามารถถามได้ตอบได้ทุกคำถามครับ ค่ะ

ครับสวัสดีครับ ค่ะ

เพราะว่าตอนข่าวสามสิบล้านเนี่ยนะคะ
ตำรวจนั่งโดยมีพบตรนั่งแล้วแบบเป็นกระดานเนี่ยสองรอบอะ
คดีนี้คนอยากเห็น
คดีนี้เนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของ ท่านรอง

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณผู้ชมคะ
ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ย

เพราะอาจารย์ปรเมฆยืนยันแล้วยืนยันอีกว่า
จริงมันแค่ประกอบ ดี เอ็น เอ มันแค่
ที่ท่านท่านท่านพูดเมื่อกี้เป๊ะไหม?

แต่ที่คนเขาสงสัยเนี่ยตกลงล่าไหมยิงไหมฆ่าไหม

ถ้าไม่ยิงแล้วจะไปติดสินบนเขาทำไม
ไม่รู้เราก็ไม่รู้มันต่อเนื่องกันหรือเปล่า
เดี๋ยวสงสัยต่อคุณผู้ชมพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอาอย่างนี้
อันนี้มุมมองของคนทำงานอายการมา สามสิบสี่สิบ ปีนะคะ
อาจารย์ยังมั่นใจจริงเหรอจริง

ว่าจากที่ลูกศิษย์ลูกหาในกรมอุดเล่าให้ฟังในการสอบ

ว่าแน่นพอที่จะเอาผิดคนทำได้แน่สักครู่ค่ะ

เชื่ออายการเต็มหัวใจเลยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
แล้วดิฉันก็จำได้ว่าแนวคิดหลักของอาจารย์ปรเมฆ
คือว่าจริงดีเอนเอมันแทบจะไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยเพราะ
เพราะว่าได้สอบอย่างละเอียด
ไว้ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุใหม่

ที่อาจารย์ศาสินยังบอกเลยอ๋อรู้แล้วว่าวิเชียนหายไปไหน

กี่หน้านะคะอาจารย์คะ ยี่สิบกว่าหน้านะไปตรวจบท
ตรวจที่เกิดเหตุตั้งสองครั้งสามครั้ง
ตรวจครั้งแรกดึกดื่น

ตรวจจนได้ความแล้วผมบอกผมบอกอยู่ทุกครั้งแหละครับ

จะเอาจากผู้ต้องหานั้นกวาดกระพุงแก้มเท่าไหร่

ไม่อาจารย์แต่ว่าเนี่ยช่วงข่าวในช่วงเนี่ย เอาสักสองสามวันนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยก็รอ ดี เอ็น เอ ส่งกลับไปกลับมากลับไปกลับมาจนทะเลาะกันแล้วเนี่ยอาจารย์คือสำนวนเนี่ยสิ่งที่

ชิ้นแต่ว่าทางอุทยานส่งมายังไม่ครบท่านก็โวยวาย
ขึ้นมาบอกมันยังไม่ครบทางอุทยานก็บอกก็มันมีแล้วก็ไม่ต้องตรวจคือผมบอกแล้วมันจะ

ดีกว่าเหรอการสอบสวนต้องทำเป็นความลับอย่าให้เกิด

มีน้อยมีปนเปื้อนอะไรเนี่ยอาจารย์มันเลยคือมันเลยกลายเป็นภาพที่มันค่อนข้างชัดเจนว่าเหมือนมีความขัดแย้ง
นี่เรายังไม่รวมในกรณีที่ทางกระทรวง

ทำไมคุณไม่เคลื่อนที่จากตรงนี้ไปตรงนั้น

หลงทางนะปิดประตูแล้วถนนเส้นเดียวโดด

ไม่หลงแล้วที่ให้สัมภาษณ์ไว้ตั้งแต่ตอนแรกทิ้งอ้างไม่ขึ้น

มาถึงตรงนี้ประมาณห้าโมงเย็น

คือคือนี่ตัวไม่ใช่ว่าตัวโจทย์ตัวฝ่ายอัยการหรือฝ่ายพยานของของอุทยานจะต้องอธิบายนะ
จำเลยเองก็ต้องบอกด้วยว่าทำไมฉันหยุดตรงนี้ถ้าหลงทางผิดแล้ว
แหล่งน้ำตรงนี้น้ำบ่อแรกแห้งบ่อที่สองน้ำเต็ม
แล้วทำไมมันมีร่องรอยลูกกระสุนถากต้นไม้ไป
แล้วทำไมบนถนนมันถึงมีซองลูกปลอกลูกซองเบอร์ยี่สิบสีเหลืองอยู่บนถนน
แล้วทำไมลูกน้องต้องเหน็บมีดวันรุ่งขึ้น เห็นไหม
ก็อาจารย์พูดแบบนี้แหละก็เลยเบาใจแต่เห็นข่าวมันไม่จบไงคะ
คือผมบอกว่าเราผมก็บอกไงคือเกิดความขัดแย้ง
ก็เกิดความท่านศรีวราไปจับจุดตอนแรกก็ร้อยสิบบาททุกคนก็เอ๊ะ
ท่านศรีวราจะท่านก็พูดของท่านอย่างนั้นแหละท่านคิดออกท่านก็พูดเลย
ท่านไม่ได้ตั้งใจอย่างอื่นนะครับแล้วพอมาทีหลังก็มีคนบอกตัวเดียวอันเดียว
แล้วพอพิสูจน์ออกมากลายเป็นตัวเมียเอ๊ะมันสับสนเนี่ย
คนที่พูดตัวเดียวอันเดียวน่ะใคร ไม่ได้รู้แล้วไปพูด
เห็นไหมแล้วบางทีก็ผมบอกไงหัวหน้าพญาเสือก็จำลองเอาภาพสัตว์มา
เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ก่อนคือการสอบสวนให้เขาสั่งซะก่อน
ก็จะไปเถียงอะไรพนักงานสอบสวนเขาหรือเปล่า
ท่านศรีวราให้สัมภาษณ์บอกก็เรื่องอาจจะเป็นเรื่องของ
ท่วงทำนองต่อกัน
คือคนเนี่ยนะผมก็บอกท่านศรีวราบอกว่า

พยานก็มีคนที่รู้ใจมีทนาย

ให้เขาเข้าได้อยู่แล้วกฎหมายอนุญาต
อันนี้คืออะไรคือให้เห็นว่าความโปร่งใส

แต่การที่เราไปนั่งต่อล้อต่อเถียง

มันจะเป็นการขัดขวางการสอบสวนเขาไหม
วันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมพูดได้ชัดเลยนะ
บทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่ายมันเขย่งกันอยู่

ไม่ใช่พนักงานสอบสวนก็จะทำเป็นพนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวนก็เร่งรัดเข้าไปเพื่อเพราะเราไปบีบเขา
ถึงจุดตรงนี้ผมว่าใจเย็น

ให้ผ่านมาเดือนเดียวเนี่ยมันเล็กน้อยมาก
เมื่อกี้เราคุยกับปปใช่ไหม

แล้วถ้าได้เพิ่มก็ตั้งข้อหาเพิ่ม
เวลาเราสอบครูปรีชาไงยกตัวอย่าง
ครูปรีชาบ้าบินสอบกี่ชั่วโมง
โอ้ยาวและพยานอุทยานนะตั้งเป็นสิบคน
คดีนี้ผมบอกเลยพยานของคุณ ของฝ่ายผู้ต้องหา
มีแค่สี่คนที่เข้าไปนอกนั้นไม่มี
ที่เหลือเป็นของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ก็ประมาณสิบคนพยานสิบสี่ปาก
แล้วพอไปถึงสารพนักงานสอบสวนนี่คน
คดีนี้พยานอย่างเก่งก็ไปไม่เกินยี่สิบปาก
ไม่เกินยี่สิบปากบางปากรับกันได้
และผมคิดว่าบางปากของผู้ต้องหาเนี่ย

อะยายผู้หญิงนะที่เป็นแม่ครัว
กล้าเบิกไหม ทำไมอะ

ถ้าท่องไปผิดโดนซักตายเลยนะ
เดี๋ยวอะไรนะ อาจารย์
เขาท่องไปผิดเนี่ยพยานบางคนขึ้นศาลเนี่ย
โอ้ยลาดทั้งบันลังเลยนะ
เพราะถูกซัก ผมเชื่อว่าคนที่เป็นแม่ค้าไม่คนที่เป็นแม่ครัว แม่ครัวค่ะ
ซ้อมยังไงเนี่ยก็ไปไม่รอด
อาจารย์เดี๋ยวนะคะเรียนขอย้อนกลับไปตอนแรกเลยนะ
คือตอนที่จังหวะที่หัวหน้าวิเชียนกับทีม

ใช่ไหมคะคือจังหวะตรงนั้นกับซากที่เจอ
โดยบริบทตรงนั้นแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์
คือมันต้องรอมาพิสูจน์ดีเอ็นเอเลยเหรอ?
เอางี้เรียนไม่รู้กฎหมายไม่รู้วิธีการสอบ
แต่ที่ฉันรู้สึกว่าเอาสัญชาติยานนะคะ
มันชัดซะจนไม่รู้จะชัดยังไงแล้วนะ
ตอนเจอเครื่องในมันยังไม่ชัด
มีขนดำอยู่ด้วยมันก็ยังไม่ชัดว่าเป็นอะไร

ต่อมาพอไปค้นอีกรอบมันถึงเจอไอ้หนังที่ม้วนอยู่
ซึ่งซุกซ่อนอำพลางอย่างมีระบบ
อาวุธปืนของคุณเปรมชัย
ก็ถูกใส่ซองบรรจุมีสิ่งไม้ขอนไม้ทับอยู่

ความหมายของดิฉันก็คืออย่างนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ
คือว่านั่นแหละที่หัวหน้าวิเชียนไป
ลูกน้องไปก่อนหัวหน้าวิเชียนไป
แล้วก็ตรวจรอบแรกแล้วขึ้นไปตรวจอีกตั้งหลายชั่วโมงเนี่ยนะคะ
คือจะบอกว่าช่วงสองสามคืนแรกที่หัวหน้าวิเชียนเขียนรายงาน

จะบอกว่าตรงนั้นมันชัดซะยิ่งกว่าชัดหรือเปล่าคะอาจารย์

อันนี้ก็ไม่รู้ว่าพนักงานสวนเขาต้องการอะไร
แต่ว่าถ้ามองในมุมของรูปคดีเนี่ยมันพอแล้ว
สองเพื่อให้สำนวนมันสมบูรณ์
แต่ถามว่าจำเป็นถึงขนาดไหม

แต่ผมเข้าใจว่าเขาอยากทำให้คดีมันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้
ซุปในหม้อกับซากซากสัตว์ตรงนี้
กับหนังเสือเนี่ยให้ยืนยันว่าเป็นชิ้นเดียวกัน
แต่ก็มันไม่ได้บอกว่าฆ่าใช่ไหมล่ะ

ทีนี้มันต้องพิสูจน์ว่าฆ่านี่กระสุนปืนปืนร่องรอยการยิง

ช่วง timing ช่วงเวลาที่เสือนี้ตาย
ตรงนี้คือประเด็นสำคัญเสือนี่ตายตอนกี่โมง

ทำอยู่แล้วเขาไปให้การกับพนักงานสอบสวน

เขาละเอียดเสือเขาตายกี่โมง

รอให้มันสมมุติดีเอนเอเขาส่งมานานแล้ว
เห็นบอกว่าเร็วนี้ก็จะจบแล้วคดีนี้
แต่ประชาชนใจร้อน

พอเห็นเร็วเนี่ยเราเจอแพะมากี่ตัวแล้ว

อาจารย์ค่ะเอาอย่างนี้เอาตามประสบการณ์ของอาจารย์
ในมุมของประสบการณ์คนทำงานอายการนะคะ

เท่าที่ลูกศิษย์ลูกหาเล่าให้ฟังเนี่ย
ว่าที่ทำสำนวนกันยี่สิบหน้าตั้งแต่สองคืนแรกเนี่ย

ไม่รู้ว่าเขาจะสอบสวนอะไรเพิ่มเติมยังไง

แต่โดยโดยโดยโดย percentage ของมันเนี่ย

คือยังเอางี้น้ำหนักคือส่งฟ้องได้

เพราะถ้าสำนวน ส่ง อัยการเราก็จะจบ อะ งั้นรีบถามเลยดีกว่า
เอาเท่าที่อาจารย์ทราบจากลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้จริงแล้วถ้าอยู่ในมืออายการ
เอาเท่านี้ก็ละเอียดพอที่จะพิจารณาว่า

สั่งฟ้องหรือไม่ก็ได้แล้วใช่ไหมคะ
โดยที่อาจจะไม่ต้องรอดีเอนเอก็ได้แล้วหรือเปล่าคะ

แต่ผมเข้าใจเนี่ยผมบอกว่าเขาต้องการความชัด

เมื่อไม่ให้คนอื่นสงสัยให้ชัดลงไปเลย

ตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองในพยานหลักฐานต้อง

เอางี้เรียนถามดิฉันถามด้วยอารมณ์

คนกังวลที่ช้าเอาอย่างนี้ต้องถามอย่างนี้นะ
ที่ช้าเนี่ยรอให้ชัดหรือจะช่วย

ไม่ได้ผมคุยกับท่านศรีวราท่านศรีวราบอกไม่มีทาง

ท่านจะไม่ช่วยเด็ดขาดท่านก็พูดเอง
เขาบอกก็ทำให้มันดูคือท่านศรีวราท่านก็อยากเป็นใหญ่เนอะ

แล้วงานนี้งานสำคัญและเป็นเป้าหมายที่ท่านนายกบอกเลยวิ่งไม่ได้

คือผมอยากให้มองบริบททั้งหมด
อย่าไปมองที่แค่ที่ท่านพูด
ผมก็อัดกับท่านบ่อยท่านศรีวราเนี่ยนะ
เถียงกันเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ว่าด้วยความเคารพจริงว่าท่านตั้งใจ
อาจารย์เราสามารถที่จะคณีไปได้เลยไหมคะ
ว่าจากข้อกล่าวหาน้ำหนักหลักฐาน
โดยเฉพาะยี่สิบหน้าที่สำคัญที่หัวหน้าวิเชียนทำเนี่ย คุณเปรม
คุณเปรมชัยผิดไหม?

คุณเปรมชัยจะโดนโทษทันทีไหม?
ก็ถ้าเขาสู้คดีก็อีกเรื่องหนึ่ง
โทษเนี่ยจะรอลงอาญาไหม?

แล้วเรื่องนั้นมันน่าสนใจน่าสนใจตรงว่าหนึ่งนะ
อาจจะคนไม่รวยเท่ากันแต่สถานะของเขาเป็นตำรวจ
ชั้นผู้ใหญ่ ด้วยเห็น ไหม ศาล ไม่รอประการที่สองมันไม่ใช่ว่าศาลฎีกาไม่รอนะศาลต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกายืนตามแนวนี้หมดนั่นแสดงว่ามาตรฐานของศาลเขาไม่รอ อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า ค่ะค่ะค่ะนี่นะคะ
เราคุยกันมาสองสามรอบเรื่องนี้นะคะ

ซึ่งเขาก็มีเหตุผลที่เขาจะกลัวแล้วก็หวาดระแวงนะ
เข้าใจเข้าใจ
อาจารย์นี่ไม่ได้พูดแบบเพื่อให้เราใจเย็นลงใช่ไหม
เราก็อยากผมอยากให้ดูนะ
ท่านมีความเห็นอย่างไรควรสั่งฟ้องหรือควรสั่งไม่ฟ้อง

ถ้าอายการสอบสวนเพิ่มเติมแสดงว่าการสอบสวนยังไม่ดีพอ
เราจะดูอย่างนี้ให้ดูอย่างนี้
แต่ถ้าอายการสั่งฟ้องไปเลยก็การสอบสวนของท่านจบ
อายการก็มีเห็นด้วยจบแล้วฟ้องต่อสารที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของศาล
ท่านศรีวราบอกอาจารย์ตอนที่คุยกันไหมคะว่าอีกนานไหมเนี่ยอีกนานไหม

ท่านศรีวราบอกอาจารย์แบบบอกกันเองไหมว่า
หรือไม่ผิดบอกไหมผิดหรือไม่ผิด

ก็แค่นั้นกระทำเต็มที่ไม่ให้หลุดรอดไปได้หรอก อืม ค่ะ
ผมอยากให้ไว้ใจนิดหนึ่ง
ดูแล้วกันถ้าส่งไปถึงอายการและอายการสั่งสอบสวนเพิ่มเติมแสดงสำนวนไม่ดี
ยังไม่ครบแต่ถ้าอายการสั่งฟ้องไปเลย
แสดงว่าท่านทำครบก็ให้เครดิตกัน
ที่เหลือก็ไปว่าในศาลการต่อสู้ในศาล ค่ะ อาจารย์เดี๋ยวจะอาจจะต้องคุยอีกหลายรอบนะ ไม่นะแต่ถ้าถ้าสำนวน
ขึ้นสู่อัยการแล้วเนี่ยผมไม่พูดนะนะ ไม่พูดแล้ว ต้องไปถามท่านโฆษก ท่าน โฆษกพี่วันชาติไปถามท่านอย่า ถามผมนี่ ผมพูดในฐานะว่าเออเป็นครูบาอาจารย์แล้ววิเคราะห์เอาประสบการณ์วิเคราะห์ให้ดู อ่าไม่ได้ อ่าเข้าใจ เข้าใจค่ะอ่า เข้าใจค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะอาจารย์ยังไงเดี๋ยวเราไม่ต้อง คุยกันอีกก็ดีเนาะ ค่ะ ค่ะอาจารย์เดี๋ยวมีอีกหลายคดีเราค้างคากันอยู่ ค่ะอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณค่ะ เออ ไปเรื่องอื่นมั่ง ครับ
คุณผู้ชมตามกันต่อได้เลยในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะยังมีรายละเอียดของเรื่องคดีเสือดำอีกหลายแง่มุมแล้วก็เพิ่มเติมหวยสาม
ล้านอีกหลายแง่มุมคุณภาคภูมิกับคุณเขมสอนรออยู่ วันนี้ถามตรงๆลาไปก่อน สวัสดีค่ะ